ส่วนหนึ่งที่มีการกำชับการทำหน้าที่ของผู้สื่อข่าว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดักฟังวิทยุสื่อสาร
เรื่องของการนำโดรนขึ้นบินนะครับ
เมื่อวานนี้มีคำชี้แจงออกมาทั้งจากกองทัพอากาศ
แล้วก็จากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
คุณคือการจะขออนุญาตการใช้โดรน
มันต้องขอขึ้นทะเบียนจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก่อน

จากนั้นถ้าจะบินที่ไหนต้องขออนุญาตจากกองทัพอากาศ
เพราะว่ากองทัพอากาศเขาจะมีการประกาศพื้นที่ควบคุม
พื้นที่ไหนโดรนขึ้นได้พื้นที่ไหนห้ามโดรนขึ้น
อันนี้จะเป็นหน้าที่ของกองทัพอากาศในการประกาศพื้นที่ควบคุม

เขามีการประกาศของกองทัพอากาศบอกว่าห้ามโดรนบินห่างจากถ้ำหลวง
รัศมีสิบห้าไมล์ทะเล
ก่อนหน้านี้ทางกองทัพอากาศมีการอนุญาตให้โดรนช่วยเหลือแล้วก็โดรนนักข่าว

แต่ก็ต้องดูช่วงเวลาด้วยนะครับ
แล้วกลายเป็นประเด็นล่าสุดที่มีโดรนของนักข่าวบินใช่ไหม
บินเหนือท้องฟ้าบริเวณถ้ำหลวง
แล้วก็โลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าทำไมนำขึ้นไปบินได้แบบนี้
และทางพบศูนย์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งโต๊ะแถลงเลย
ตำหนิการทำงานของนักข่าวในการนำโดรนขึ้นไปบิน
แต่ปรากฏว่าในโลกโซเชียลมันมีแบบนี้คุณมีเรื่องดราม่า
เพราะว่าก็มีคนเข้าไปถกไปเถียงบอกว่า
โรนฉันได้รับอนุญาตแล้ว
รู้ไหมขออนุญาตแล้วเว้ยอะไรแบบนี้
กลายเป็นเรื่องที่โอ้โหโลกโซเชียลเขาเข้าไปแชร์แล้วเข้าไปด่ากันใหญ่เลย
บอกว่าเขาเตือนว่าผิดคุณยังไม่รับผิดอีก
ที่บอกว่ามีให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้ายอะไรด้วย

เมื่อวานนี้พลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัย
รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะโคศกกองทัพอากาศ
ยืนยันว่ากองทัพอากาศโดยศูนย์สนับสนุนทางอากาศโดยตรงที่สาม
รับผิดชอบควบคุมการจราจรทางอากาศ
เหนือเขานางนอนและเหนือฝูงบิน สี่หนึ่งหก จังหวัดเชียงราย
ไม่เคยได้รับการประสานขออนุญาตนำโดรนขึ้นบิน

ตามที่ปรากฏภาพมีโดรนขึ้นบินถ่ายภาพ
กำลังทำการบินลำเลียงทีมหมูป่าอาคาเดมี่ชุดแรก

เมื่อกี้เห็นภาพแล้วใช่ไหมเหมือนบินขนานกันเลย
ไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ญาตเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้ว

กับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

กำกับดูแลการใช้โดรนของพลเรือน
ดำเนินการสอบสวนตามอำนาจหน้าที่แล้วนะครับ
และเมื่อวานนี้ผู้มนวยการสำนักการบินพลเรือน
แห่งประเทศไทยหรือว่ากพทพอจุฬาสุขมานพ

บอกว่ากรณีอากาศยามไร้คนขับหรือโดรน
ที่ขึ้นทำการบินเพื่อถ่ายภาพการช่วยเหลือทีมหมูป่านั้น
จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทดังกล่าว
ได้มีการขึ้นทะเบียนโดรนกับกพทแล้ว
แต่ก็มีการฝ่าฝืนขึ้นบินในเขตที่กองทัพอากาศได้ประกาศควบคุม
ซึ่งกองทัพอากาศได้ประกาศไปเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ให้เป็นพื้นที่ควบคุมเขตการบิน
และกำหนดห้ามโดรนทำการบินห่างจากถ้ำหลวงในรัศมี สิบห้า ไมล์ทะเล
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทอได้มีการอนุญาตให้โดรนหลายเครื่อง
ทำการบินได้ในพื้นที่ดังกล่าว
โดรนช่วยเหลือและโดรนนักข่าวเพื่อที่จะทำข่าว
แต่กรณีนี้โดรนลำดังกล่าว
ทำการบินในช่วงเวลาที่ไม่ได้ขออนุญาตจากกองทัพอากาศ

ซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามพรบการเดินอากาศพศ สองพัน
ฝ่าฝืนคำสั่งของกองทัพอากาศหรือพนักงานเจ้าหน้าที่
มีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
นอกจากนั้นทางกพทเองจะแจ้งดำเนินคดี
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำการบินในเขต
ห้ามบินกับบริษัทที่ควบคุมโดรนดังกล่าวด้วยนะครับ
เรื่องของโทษเรื่องของกฎเรื่องของระเบียบ
เรื่องของข้อกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับ

มันจะไปรบกวนการทำงานในการกู้ชีพกู้ภัยนะฮะ